เชิญชวนคุณผู้ชมร่วมกันทราบซึ้งกับตำนานแอบรักข้างเดียว
โอ้โห เนี่ยผมอ่านแล้วผมซึ้งใจเหลือเกิน
ดิฉันกำลังหมายถึงกรณีที่คุณครูสุรพลโทนวนิกนักแต่งเพลง
ได้มีการเขียนด้วยลายมือถึงคุณสวรีภกาพันธ์
เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณสวรีคือเสียชีวิตจากไปอย่างสงบที่บ้านพัก
แล้วก็อาจารย์ สุรพลได้มีการเขียนข้อความถึงคุณสวลีด้วย

มาดูกันหน่อยนะคะว่าเขียนว่าอะไรนี่ไง
นี่คือลายมือของคุณครูสุรพลโทนวนิกศิลปินแห่งชาติ
แล้วก็เป็นนักแต่งเพลงด้วยเนี่ยนะคะ
ข้อความก็คือแด่คุณเชอรี่สวลีพกาพันธ์
ด้วยความอาลัยอย่างสุดซึ้งจากคนที่เคยรักข้างเดียวเสมอมา
ตราบกระทั่งวันนี้ ลงชื่อสุรพลโทนวนิก สอง พฤษภาคม สองพัน
ก็ผู้โพสต์ก็คือทายาทของครูสุรพลนั่นเองล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ทันทีที่มีการเผยแพร่ข้อความนี้
ของครูสุรพลโทนวนิศิลปินแห่งชาตินักแต่งเพลงลูกกรุงระดับตำนาน
ก็ทำให้คนอ่านทราบซึ้งไปกับความรักของครูที่มีต่อคุณสวลีภกาพันธ์
แม้ว่าทั้งคู่เนี่ยจะไม่ได้คลองรักกัน เป็นการแอบรักเพียงข้างเดียวก็ตามค่ะ
ซึ่งผู้โพสต์เนี่ยมีการระบุใจความด้วยนะบอกว่า
คนที่จีบสวลีคือสุรพลโทนวนิกโดยสุรพลเป็นเด็กชายขายน้ำ
แล้วก็ไปจีบนักเรียนหญิงชื่อเชอรี่ที่โรงเรียนสตรีมหาพฤทธาราม
เลยโดนให้ออกไม่ให้ขายน้ำแล้วก็มาเจอกันตอนโต
สวลีเป็นนักร้องสุรพลเป็นนักแต่งเพลงสุรพลยังชอบแล้วก็เป็นโสด
ส่วนสวรีเป็นคนรักมีคนรักเป็นพนักงานธนาคารออมสิน
สุรพลไปดูมวยที่สนามมวยราชดำเนินก็เลยเกิดคิดถึงสวลี
ไปนั่งริมฟุตบาทแล้วก็แต่งเพลงใครหนอบางคนอาจจะไม่คุ้นเพลงนี้
เดี๋ยวร้องให้ฟังว่าร้องยังไงเนี่ยนะคะ
เอามาให้สวรีร้องแต่งเพลงใครหนอเอามาให้สวรีร้อง
สวรีไม่ยอมร้องเพราะรู้ว่าเป็นเพลงจีบสุรพลก็เลยเติมคำว่าคุณพ่อคุณแม่

นี่นะคะ คือถ้าเกิดว่าบอกเพลงว่าใครหนอเนี่ยอาจจะไม่คุ้นเพลงนี้นั่นเอง
ใครเนาะรักเราเท่าชีวิต
คือจริงแล้วเนี่ยเพลงนี้ถูกเปิดในวันพ่อวันแม่
ไรเนาะรักเราใช้เพียงรูปกายเพลงนี้แหละ
เพลงนี้แหละค่ะที่ครูสุรพลแต่งให้คุณสวรีร้อง
ตอนแรกคุณสุรีเนี่ยทราบว่าเป็นเพลงที่แต่งแล้วมาจีบตัวเองก็เลยไม่กล้าร้อง ใช่

เติมว่าคุณพ่อคุณแม่ตอนท้ายก็เลยร้อง

แล้วก็ทำให้คุณสวรีได้รับรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานด้วยนะ
หลังจากที่ร้องเพลงนี้ไปแล้วเนี่ยนะคะ
ที่งานศพของคุณสวรีเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ซึ่งครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ครูเดินทางมาร่วมงานศพ
ก่อนหน้านี้ท่านก็บ่นแล้วค่ะบอกว่าอยากไป
จนวันนี้ลูกใจอ่อนก็เลยพามา
ตอนนี้ครูสุรพลอายุ แปดสิบหก ปีแล้ว
แต่ก็ยังสามารถเล่าเรื่องราวความประทับใจที่มีต่อคุณสวลีได้อย่างชัดเจน
ซึ่งเป็นความทรงจำที่ครูไม่เคยลืมตราบจนถึงทุกวันนี้
และแม้จะเข้าใจว่าการจากลาคือธรรมชาติของมนุษย์
แต่ความรู้สึกรักและคิดถึงยังตราตรึงในใจอยู่เสมอซึ้งนะคะ อะ ครับ
ไปฟังเสียงครูสุรพลพูดถึงคุณสวลีกันหน่อยค่ะ
ทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมชาติ

แต่พอดีนี่มันก็ พอดีของผมก็มากมายกว่าคนอื่น
ไม่ใช่คิดถึงนะละทมถึง คือปนความเศร้าโศกเสียใจไปด้วย
ผมเวลาจะรักใครรักด้วยหัวใจจริง ไม่ได้หวังไม่ครอบครองอะไร
ไม่มีกรรมอารมณ์หรอก ไม่มีเด็ดขาด รักก็คือรัก
เพราะฉะนั้นรักของผมก็เป็นรักที่ยิ่งใหญ่
บริสุทธิ์เสมอ แต่ผมว่าเขาอาจจะรู้ก็ได้นะ
วันนี้ได้มามองใกล้ถึงตอนที่ไม่มีลมหายใจแล้ว
เป็นไงบ้างคะ โอ้ ระทมถึง
บอกแล้วไม่มีอย่างอื่นมีแล้วทมถึง
ใครล่ะคนที่เรารักใครชอบพอจากไป
จะไม่ระทมถึงเป็นไปไม่ได้นะ
นี่ก็เป็นเรื่องธรรมชาติให้เราเป็นเราเป็นยิ่งกว่าธรรมชาติให้เป็นได้
นี่คือเราต้องบอกว่าเราทราบซึ้งกับความรักของคนคนรุ่นเก่านะ

ใช้คำว่าระทมถึงนะโอ้โหนี่มันสุดยอด

จากเพลงใครหนอนแล้วก็ยังมีเพลงรักไม่รู้ดับ
ซึ่งหลายคนคุ้นหูเป็นอย่างดี

ค่ะ จะสิ้นวิญญาณกี่ครั้ง ฉันก็ยังรักเธอฝังใจ ถึงจะสิ้นดวงจันทร์ฉายไหล ไม่เป็นไร
ยังมีเธอ ฟ้าจะมื
จะมัวช่างฟ้า ขอให้มีสายตาหวานละเมอถึงจะสิ้นแผ่นดินนะเธอ ให้ได้เจอ

ให้ได้เจอยิ้มเธอชื่นใจชื่นใจไหมคะ?

คุณผู้ชมบอกว่าชอบเพลงชอบเพลงใครหน่อย

คุณผู้ชมก็ส่งมาหน้าจอเยอะทีเดียวนะ